พาดหัวหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐวันนี้

หวยผ่านไลน์พ่อค้ารับเรื่องจริง
ส่งให้เจ้าของแล้วตกลงส่งให้แล้วนะ
ให้ถึงมือแล้วนะ สุดยอดสุดยอดพ่อค้าขายลอตเตอรี่จริงๆเหรอใช่แล้วค่ะ
ใช่แล้วก็หลายคนก็อยากไปอุดหนุนกับเขาคุณ
แล้ว เก้าสิบ ล้านที่ถูกนี้ไม่ใช่คนแรก
เพิ่งถูกจากการซื้อจากพ่อค้าพีชนะ
ก่อนหน้าเขาก็เคยขายให้ลูกค้าก็ถูกไปเก้าสิบล้านเหมือนกัน

ว่าพิกัดพ่อค้าพีชขายอยู่ที่ไหน
รอได้เลยค่ะคุณผู้ชมในปั๊มน้ำมันปตท.
สาขาเอกชัยตำบลโคกคามอำเภอเมืองสมุทรสาคร
ใช่ ไปที่นี่แหละ ไปดักรอ
คือนอกจากผมอยากไปเจอคุณพีชแล้วนะ
ผมอยากได้สักงวดหนึ่ง

ที่ผมจะถูกสักเก้าสิบล้านบ้าง
ขอหน่อสักหกล้านรางวัลที่หนึ่งอะไรอย่างนี้ก่อน

ค่ะก็คือหลังจากที่มีการประกาศออกรางวัลไปแล้ว

มันมีข่าวลือไปทั่วทั้งสมุทรสาครเลยนะ

คนก็แชร์กันเพียบเลยแล้วตอนแรกก็อยากรู้ไงว่า
หน้าตาเศรษฐีหรือว่าเศรษฐีนีคนใหม่เนี่ยเขาจะเป็นใคร
ทีนี้ค่ะทางด้านเจ้าของปั๊มเนี่ยนะ

บอกว่าวันนั้นพอหลังจากที่ออกรางวัลเสร็จเรียบร้อยแล้ว

พ่อค้าพีชยังไม่ปิดแผงสักทียังนั่งอยู่เลย
ปรากฏว่าพอไปพูดคุยก็ได้รู้ว่าอ๋อเขารออยู่
มีลูกค้ามาซื้อลอตเตอรี่จากเขา
แล้วทีนี้เนี่ยตอนนี้คือเหมือนกับว่าลูกค้าถูกรางวัลนะคะ
เออแล้วว่าลูกค้าไม่มาเอาสักที
เขาก็นั่งรอถึงเย็นถึงค่ำเลยนะ
ในวันที่หนึ่งกันยายนที่ลอตเตอรี่ออกนะครับ
เพราะว่าเขาก็ตรวจสอบใบลอตเตอรี่ที่มันเหลือจากการขายนะครับ

และที่ลูกค้าสั่งซื้อทางไลน์ว่ามีใบไหนถูกบ้าง

แต่ก็รอให้ลูกค้ามาเอาลูกค้าก็ยังไม่มาเอาสักทีนะครับ
ทีนี้เราก็มีโอกาสได้ไปพูดคุยไปสอบถามนะคะ
พ่อค้าพีชหรือว่านายธนวัฒน์คำแหงพล
อ่านชื่อนามสกุลเต็มเลยเพราะว่าเป็นสุดยอดพ่อค้า
นายธนวัฒน์คำแหงพลนะคะ
ก็พ่อค้าพีชจริงเป็นคนที่จังหวัดเลยนะ
แล้วเขาก็ขายลอตเตอรี่อยู่ในปั๊มน้ำมันปตทสาขาเอกชัย

แล้วก็บอกว่าลูกค้าที่มาซื้อลอตเตอรี่ที่แผงของผม
ถูกรางวัลที่หนึ่งจริงได้เก้าสิบล้านจริง

คือลอตเตอรี่ของแผงผมเนี่ยมันเหลือเยอะเลย

โอ้โหลอตเตอรี่จะออกอยู่แล้วจะบ่ายสองอยู่แล้ว
กองสลากเขาจะออกอยู่แล้วแต่ว่าลอตเตอรี่ผมเหลือ
แล้วทีนี้เขาก็เลยไลน์แล้วก็ส่งหาลูกค้าเขาทุกคนเลยนะ
ลูกค้าประจำอะนะ ใช่ว่าแบบเนี้ยมันมีลอตเตอรี่อยู่
สนใจไหมเพราะว่าตอนนั้นมันก็บ่ายสองแล้วไง
แต่ว่ายังไม่ออกรางวัลที่หนึ่งไงคะ
แล้วทีนี้ก็มีผู้โชคดีคนนี้แหละ
เขาตอบกลับมาบอกว่าขายเท่าไหร่ขายแพงไหม
พ่อค้าพีชบอกว่าอะงั้นขายเท่าทุนไปเลย ขายเท่าทุนเลย
มันมีเลขดีด้วยนะมันมีเลขสวยด้วยนะ
แล้วมันเป็นเลขที่ไปตรงกับลูกค้าที่เขาอยากได้พอดีนะครับ
ก็คือ หนึ่งศูนย์ นะฮะ และทีนี้เขาก็เลยสั่งซื้อเลย

คือพ่อค้าพีชเป็นคนเสนอเอาชุดนี้ไหมมีสิบห้าใบ
แล้วก็ทางลูกค้าก็ไลน์ตอบมาบอกว่าถ้าขายแพงไม่ซื้อ
พ่อค้าพีชบอกขายเท่าทุนถ้าขายเท่าทุนซื้อ
ก็เลยซื้อไปสิบห้าใบ พ่อค้าพีชก็งงเหมือนกันก่อนใช่ค่ะ
หน้านี้ลูกค้าประจำคนนี้เขาจะซื้อแค่ สองถึงสาม ใบ
แต่ว่ารอบนี้พอซื้อ สิบห้า ใบเนี่ยเขาโอนเงินมาให้พ่อค้าพีชเลยนะ
พ่อค้าพีชเองก็มีการถ่ายรูป
มาให้ดูเลยสิบห้าใบอันนี้ของพี่
ลงท้ายด้วย ห้าหนึ่งศูนย์ ตามเลขที่ลูกค้าต้องการ
ใช่ค่ะแต่ทีนี้พอมาประกาศรางวัลออก

ทั้งพ่อค้าพีชทั้งแฟนแล้วก็ลูกน้องเนี่ย

ตรวจตรวจไปตรวจมาไม่ถูกรางวัลสักใบ
ทีนี้ที่ลูกค้าคนนี้โอนเงินมาให้สิบห้าใบ
ลองตรวจดูอ้าวนี่มันรางวัลที่หนึ่งนี่

ใช่ค่ะพ่อค้าพีชก็ขนลุกเลยนะ
เอายังไงดีล่ะก็เลยรีบติดต่อเลย
พี่พี่อยู่ไหนเนี่ยพี่รู้ไหมว่าพี่ถูกรางวัลเก้าสิบล้าน
เขาบอกว่าตอนนี้ผมอยู่เชียงใหม่

เดี๋ยวจะเอาลอตเตอรี่ไปให้ที่สนามบินสุวรรณภูมิ
ไปฟังเสียงพ่อค้าพีชหน่อยค่ะ

เพราะว่าอย่างน้อยคือ

ทีนี้หวยผมก็เหลืออยู่ประมาณสองชุดใหญ่
กับเลขสองใบสามใบประมาณ สองร้อยถึงสามร้อยใบครับ
แล้วยังหวยมันเหลือ เยอะจะทำไงมัน
วยมันจะออกแล้วทีนี้ผมก็เลยบอกขับรถกลับมาจากตลาด
เพราะผมไปเดินขายอยู่ในตลาดแล้วมหาชัยเมืองเก่า

เพราะว่าเขาเคยทิ้งเบอร์ไว้แล้วมันถ้าเราเมมชื่อมันก็จะดีขึ้นใช่ไหมครับ
ก็เลยส่งไปเขาว่าพี่ สนใจไหมหวยชุดห้าใบ เหลืออยู่ สองชุด
ให้พี่เลือกเอาเลย ผมขายพี่เท่าทุน
ทีนี้เขาก็เลยบอกว่าเออพี่ไม่ค่อยอยากได้
พอดีเขาก็พูดว่าเออพี่ก็ฝันถึงราชการที่สิบ
พอดีนะ ผมก็เลยว่าเออเนี่ยก็พี่เขามี
ห้าหนึ่งศูนย์พอหวยออกเสร็จผมก็ไปนั่งอยู่ข้างหลังร้านครับ

ก็สามร้อยใบไม่ถูกเท่าใบเลย

ห้าหนึ่งศูนย์ ผมก็เลยมา เอาจากกระเป๋ามาดู

ก็เลยมาเปิดดูโทรศัพท์ว่า

ตกใจ ตกใจถึงก็ ทั้งไลน์ทั้งโทรหาเขาเลย

พ่อค้ารูปหล่อซื่อตรง
น่าไปซื้อด้วยจังเลยค่ะนะครับ

ก็ถามว่าคนถูกรางวัลเป็นใครเหรอคุณพีชคุณ

คุณพีชบอกเป็นคนแม่กลองจังหวัดสมุทรสงคราม

และเป็นลูกค้าที่เคยซื้อลอตเตอรี่ติดต่อกันมานาน
เดือนแล้วแต่ผมไม่ขอเปิดเผยชื่อนะ

เดี๋ยวจะวุ่นวายเดี๋ยวสื่อจะแห่ไปทำข่าวจะอลละวนอลละ

เขาไม่เปิดเผยชื่อเขาไม่ไปก้าวไก่เขาไม่ไปล่วงละเมิดอะไรเนี่ยนะครับ
คุณพีชบอกไม่อยากให้เป็นข่าวดังเหมือนหวยอลละเวง สามสิบ ล้านบาทที่กาญจนบุรี
แต่ยืนยันว่าลูกค้าถูกรางวัลใหญ่ สิบห้า ใบจริง และก็รับลอตเตอรี่ไปแล้วด้วยนะครับ
วันนะครับไม่ไม่ขอเปิดเผยนะครับ
แต่ยืนยันว่าลูกค้าถูกรางวัลใหญ่๑๕ใบจริงและก็รับลอตเตอรี่ไปแล้วด้วยนะครับ
เจ้าใหม่เนี่ย อ๋อเขาจะติด
ต่อกลับมาครับแต่ผมก็รอรอก็

ก็ยัง
คุณพีชบอกไม่อยากให้เป็นข่าวดังเหมือนหวยโอนละเวง๓๐ใบจริงและก็รับลอตเตอรี่ไปแล้วด้วยนะครับ
น้ำใจครับผมผมก็ไม่ได้หวังตรงนั้นครับหวังแค่ว่า
คุณพีชบอกไม่อยากให้เป็นข่าวดังเหมือนหวยโอนละเวง๓๐ใบจริงและก็รับลอตเตอรี่ไปแล้วด้วยนะครับ
คุณพีชบอกไม่อยากให้เป็นข่าวดังเหมือนหวยโอนละเวง๓๐ใบจริงและก็รับลอตเตอรี่ไปแล้วด้วยนะครับ
เราคิดยังไงที่ว่าเรา เอ่อไม่ เราขายอยู่ตรง
คุณพีชบอกไม่อยากให้เป็นข่าวดังเหมือนหวยโอนละเวง๓๐ใบจริงและก็รับลอตเตอรี่ไปแล้วด้วยนะครับ
เกิดว่าเขาไม่ยอมขึ้นมาเขาไปแจ้งคงแจ้งความเนี่ย
ผมก็เรียบร้อยครับทั้งร้านทั้งอันนี้ก็จะเสียไปหมด
เลยครับก็เลยคิดว่ามันไม่ในความคิดเลยครับว่าอยากจะได้ครับ
มันไม่ใช่เงินเรา ไม่อยากได้เลยครับ แล้วงวดหน้าถ้าหวยเหลือเยอะอีกจะโทร
ไปให้หาลูกค้าแบบนี้อีกไหมคะ โอ้แน่นอนครับถ้าเหลือ ไม่ไม่เก็บไม่เก็บไว้เหรอคะเผื่อจะเราจะถูกมั่ง ก็
งวดก่อนหน้านี้งวดที่ของงวดวันแม่ สิบสอง สิงหาเหลือพัน พันสองร้อยใบครับถ้าเป็น
เงินก็แสนกว่าบาทไม่ถูกสักตัวครับ โอ้โห คือเขาก็นี่แหละ
มีมีลอตเตอรี่เหลือที่แผงเยอะก็มีแล้วก็ได้
วัลใหญ่ไปจากแผงเขาก็มี ฟังคำให้สัมภาษณ์เขา
สุดยอดจริงนะคุณนะ ใช่ค่ะคือคิดดีอะค่ะดูจิตใจดีมากเลยที

ตอนที่รู้ว่าลูกค้าของพี่ถูกรางวัลเก้าสิบล้าน
แล้วลอตเตอรี่เนี่ยมันอยู่ในมือของพี่ทำยังไง

ตอนนอนเนี่ยนะเอามาหนุนไว้หนุนหัวไว้เลยใส่ไว้ใต้หมอนเลย
ผมกลัวหาย กลัวคนจะมาเอาไป
แต่ยังไงผมก็ไม่คิดว่าผมจะเอาของของใครแน่นอน
เพราะว่าอย่างที่บอกอย่างที่พี่เขาบอกว่าเอาไปก็เดือดร้อนเปล่านะคะ
เพราะว่าหลักฐานการโอนเงินของลูกค้าโอนมาก็มีใช่ไหม
รูปถ่ายที่พี่เขาถ่ายไปแล้วก็ส่งไปให้ลูกค้าก็มีเหมือนกัน
แล้วพ่อค้าเขาก็บอกว่ายังไงก็ตามผมพอใจในสิ่งที่ผมมี
ขายได้กำไรผมก็พอใจเป็นอาชีพสุจริต
ผมไม่ได้อยากได้ของของคนอื่น
แล้วผมก็ดีใจด้วยกับคนที่มาซื้อลอตเตอรี่ที่แผงของผม
แล้วก็ไปถูกรางวัลไม่ว่าจะรางวัลเล็กหรือว่ารางวัลใหญ่ก็ตาม

บอกว่าให้ค้าขายด้วยความซื่อสัตว์สุจริตแล้วก็จะไม่เดือดร้อนนะคะ
ทีนี้คุณอย่างที่บอกว่ารอบงวดวันที่หนึ่งกันยายน

ไม่ใช่ลูกค้ารายแรกที่มาซื้อกับพ่อค้าพีชนะ
เพราะว่าลอตเตอรี่จากแผงของพ่อค้าพีช
เคยให้โชคกับลูกค้ามาแล้วแล้วเป็นรางวัลใหญ่มากด้วย

มีลูกค้าเข้ามาซื้อลอตเตอรี่สิบห้าใบเหมือนกัน
แล้วก็ถูกรางวัลที่หนึ่งได้ไปเก้าสิบล้าน
รอบนั้นเป็นคนท่าฉลอมสมุทรสาคร

ว่ารอบนี้จะมีคนมาถูก เก้าสิบ ล้านอีก
แต่คุณรอบที่รอบที่แล้วมาเนี่ยนะคะ

คนมาซื้อเขาถูกรางวัลไปเนี่ยเขาช็อกเลย
ต้องไปนอนรักษาตัวที่โรงพยาบาลเอกชัยห้าวัน

แล้วก็กลับมาหาพ่อค้าพีชที่แผงขายลอตเตอรี่

ช็อกตกใจไงถูกรางวัลเก้าสิบล้าน

ก็มาเหมาลอตเตอรี่ที่แผงของพ่อค้าพีชเป็นประจำ

ปั๊มน้ำมันปตทสาขาเอกชัยนะคะ
ไปได้เลยอำเภอเมืองสมุทรสาคร
จากความซื่อสัตว์แล้วเราอยากจะไปแบบพิสูจน์โชคเขาด้วยนะ

ดวงเราจะดีเหมือนคนอื่นที่ซื้อที่แผงพี่พีชเขาหรือเปล่า

เขาก็ให้เงินเป็นสินน้ำใจกับพ่อค้าพีชหนึ่งแสนบาท

จริงเป็นสิทธิ์ของผู้ที่ถูกรางวัล

หรือว่าไม่ให้ก็ได้เหมือนกันนะคะ

รูปที่เขาถ่ายระวังที่หนึ่ง เก้าสิบล้านบาท